ไปส่องขันน้ำมนต์นะฮะที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ

ลอยมาเลยใช่ไหมลอยเต็มอ่างเลยทีนี้
ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
ตำบลโพแตงอำเภอบางไซที่อายุทยา
แน่นอนครับนักเสียงโชคก็ต้องไปแต่เนิ่นแหละนะ
ไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปช้าลอตเตอรี่มันจะหมด
ต้องรีบไปก่อนมันจะได้ตัวเลือกเยอะหน่อย
ก็ไปหาพ่อปู่ฤษีพรมเมษกุมารเจ้าสัวเฮงเทพทันใจ
เจ้าเงาะป่าช้างอายาระมันมีเยอะนะฮะ
แล้วก็นำประทัดน้ำแดงดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ขอพร
บางคนถูกก็ไปแก้บนบางคนยังไม่ถูกก็ไปขอเลขเด็ด
ส่องให้ดีขึ้นมาแล้วอ่างน้ำมนต์เลขอะไรบ้าง
คุณไม่ต้องใช้คำว่าส่องได้ไหม
ยืนห่างก็เห็น เลขมันชัดสักขนาดนั้น
เท่าที่ผมดูเนี่ยนะมันขึ้นมาหกตัวคุณผู้ชมจับคู่กันเอง
ผู้สื่อข่าวไปถามนายกัดพลภัยเลาะหรือว่าอาจารย์ตาลือตกบ้านอายุ
คือเขารู้ข่าวว่ามีคุณโป๊งเหน่ง คุณโป๊งเหน่งคุณรู้จักใช่ไหมที่เป็น ตลกนะ โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม คือเขาไปขอพรแล้วเขาได้เลขเด็ดถูกรางวัลมาแล้วยี่สิบงวด จากที่นี่
แล้วคุณโป๊งเหน่งไปแก้บนบ่อยเขาก็เลยรู้ข่าว
ก็เลยไปขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง
แล้วก็เดินทางไปส่องดูเนี่ยก็ถ่ายรูปอยู่เนี่ย
แต่ลักษณะเขาเหมือนคุณโป๊งเหน่งเหมือนกันนะ เอาหัวเกลียนๆโล้นๆเหมือนกันทรงผมเดียวกัน
เขาก็เห็นเลขลอยอยู่บนอ่างน้ำมนต์แล้วปรากฏเลขออกมาแล้วชัดเจนนะ
มีทั้งเลขเดียวเลขคู่จับเป็นกลุ่มบ้างอะไรบ้าง
มีสองกับหกมันอยู่ใกล้กันอีกอันนึงมันมีสี่ตัวศูนย์ สี่ เจ็ด สามมันอยู่สี่ตัวเป็นกลุ่มนั้น
เขาก็แยกเป็นสองกลุ่มนะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแต่เขามองเห็นอย่างนั้นนะฮะ
เขาก็บอกว่าเออเขาก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันแล้วก็อัศจรรย์ใจของเขาเหมือนกันนะ
ที่ที่มันลอยเป็นกลุ่มให้แบบนี้เขาว่าอย่างนั้น
แล้วเขาก็เลยเอามือถือถ่ายมุมนั้นมุมนี้เอาหลายมุมกลับไปดู
ก่อนจะตัดสินใจประเมินผลความเป็นไปได้ว่า
การที่มันเกาะกลุ่มกันแบบนี้มันคืออะไร
อะไรแบบนั้นไอ้ตัวที่มันห่างกันมันคืออะไรนะฮะ
อีกคนนึงคือคุณสุกรยามาจากอายุทยาด้วยเหมือนกัน
ก็บอกว่ามาครั้งนี้มาขอพรแล้วก็มาแก้บน
ครั้งที่แล้วถูกไปสิบใบเลขสองสี่ได้ไปสองหมื่นบาท
นี่คนนี้ครั้งนี้มาถ่ายใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดใหม่ว่าอย่างนั้น

เหตุผลที่ไปเนิ่นเพราะว่าเดี๋ยวลอตเตอรี่มันจะหมด

ใช่เลือก ก่อนนะคะอืม นะครับ
อยากโชคดีบ้างแต่ก็เห็นชัดเห็นชัดนะเมื่อกี้นะคะ